สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความจัดจ้าน
เรารวบรวมอาหารใต้เอาไว้แล้ว
นี่อาหารใต้ร่อยแรง
มีร้านไหนบ้างที่เคยไปตลอดกินมา
ติดตามกันเลยในช่วงของตลอด กิน ตลอดกินครับคุณผู้ชมรายการตลอดกินรวมมิตรความอร่อยเหมือนเดิมความพิเศษวันนี้ผมได้คัดร้านเด็ดสามร้านแบบที่เรียกว่า
แต่เราจะไปหาของอร่อยกันเองเนี่ยไม่ได้
เราจะต้องเดินทางไปด้วยรถคู่ใจของผม

ขึ้นลงยังไงดีนะ
คุณผู้ชม อย่าเพิ่งงงและตกใจว่าผมทำอะไรอยู่
คือที่ทำอยู่เนี่ยคือเป็นการปรับพวงมาลัย
ให้มันเข้ากับสรีระของผมอยู่ครับ
เขามีการออกแบบพวงมาลัยใหม่ที่สามารถปรับระดับได้ถึงสี่ทิศทาง
จะขึ้นจะลงจะเข้าหรือจะออกก็ปรับได้ง่ายมาก
ไม่ว่าคนขับจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสูงหรือตัวเล็ก
ก็สามารถปรับให้พอดีกับร่างกายได้ครับ
นอกจากนี้บนพวงมาลัยยังมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียง
เพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยได้ดีเลยล่ะครับ
อาหารใต้ร่อยแรง สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนไหนคนไหน คนน คนนครที่ธรรมราช
ครบ้านเดียวกันคนนครนี่ นครปฐมนครปฐม แซวเล่นแซวเล่นคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเราก็คนบ้านเดียวกันแหละว่างั้น นครไหนครับ
เอางั้นอย่ารอช้าเรารีบไปอร่อยจัง
กันดีกว่าครับ ไปเลยครับ เชิญครับแล้วที่เนี่ยมีให้เลือกมาก
ราคาเป็นยังไงกันบ้างปลาดุกนา เครื่องแกงแกงจะอยู่ในร้อยห้าสิบบาท

ทั้งหมดทั้งมวลผมบอกเลยว่าอร่อยมาก

สำหรับคนที่ชื่นชอบอาหารรสจัดกันอย่างแน่นอน
ต่อกันที่ร้านที่สองไปอร่อยกับอาหารใต้รสเข้มกันที่
ร้านละมุนลิ้นโฮมคิชเช่น
เมนูเด็ดที่นี่ต้องยกให้หมูฮ้อง
เมนูขายดีที่ขายได้วันหนึ่ง สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัมเลย

อันไหนเนี่ยที่เป็นทุกคนรู้จักดีกับร้านร้านนี้

ต่างจากพะโล้ก็คือจะคลุกคลิกแล้วก็เข้มข้นกว่า
แล้วที่สำคัญเราไม่ได้ใส่เครื่องยาจีน
พวกป่วยกั๊กหรือเครื่องที่ใส่สำหรับพะโล้เลย
ตุ๋นด้วยแบบสมุนไพรไทยเลยค่ะ
บอกว่าวันหนึ่งนี่ขายได้เยอะ
กิโลอะค่ะ โอ้โห

ล้ายๆขาหมูที่ทานกับน้ำน้ำพริกน้ำส้มประมาณนั้น

ค่ะ ให้ดูชิ้นอย่างเงี้ย
อ้าวข้นจริงอะมันยุ่ย
แต่มันก็ยังมีความเป็นชิ้นของมันอยู่นะ
น้ำพริกกะปิ อืม
ม

ทานกับข้าวสวยร้อนๆกินมันเลย
อร่อยเลยล่ะจะบอกให้สำหรับเมนูนี้
ราคาเป็นยังไงบ้างครับหมูฮ้องหรือว่าพะโล้เนี่ย
สองร้อยสิบเก้า บาท ราคาที่ที่บอกไปถ้าถ้าลองมาทาน
จะรู้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน
เพราะเราจะรักษามาตรฐานคุณภาพ
แล้วก็คัดสรรวัตถุดิบแบบดีมาก
อืมต้องมาลองทานดูค่ะ
ต่อกันที่ร้านอาหารใต้ร่อยแรง
ร้านที่สามที่เราคัดมาให้กับคุณผู้ชมในวันนี้
ก็คืออาหารใต้แบบฉบับคนตรัง
กับร้านนี้ครัวทะเลตรัง
มีเมนูอะไรกุ้งสตอกะปิ

สตอผัดกุ้งซึ่งเป็นการผัดกับกะปิเนี่ย

ตอนที่ผัดกะปินี่ส่วนใหญ่มันจะเค็มนะ
เพราะตัวกะปิมันจะเค็มอยู่ ที่นี่ก็เลยใช้วิธีให้มันเค็มน้อย
หรือลดเค็มลงมา ครับ เออแล้วลองทานดูนะครับ
คุณผู้ชมครับสตอผัดกุ้งที่นี่เนี่ยไม่เค็ม
คือมันไม่ใช่ว่าไม่เค็มเลย
มันเค็มนิดเดียวเคี้ยวไปคุณจะได้กลิ่นสตอที่มันสด
จานนี้สั่งมาทานกับข้าวสวยร้อนโอ้โหนี่อย่างนี้เลย
ทานง่ายแล้วอร่อยมากเลยนะครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าที่เราแนะนำมาสำหรับวันนี้

สตอกะปิร้อยห้าสิบบาทไม่แพง สมเหตุสมผลและอร่อยจริง

ก็คืออร่อยคูณสามคัดของอร่อยเด็ด
ที่การันตีโดยตลอดกินมาแล้วว่าอร่อยจริงเด็ดมาก

จะจัดอันดับของอร่อยร้านไหนมาแนะนำกัน

อุ้ยรอยย่างแรงนี่
นั่นน่ะสิโอ้โหผมบอกเลยว่าถูกใจ
ใครที่ชื่นชอบทานอาหารใต้เพราะมันเผ็ดร้อนแรงจริง
ใช่แล้วค่ะมีโอกาสก็อยากให้ไปลองชิมกันดูแบบต้นตำรับ